คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดน่านค่ะ
มีเหตุยิงกันที่ร้านขายของชำนะคะเสียชีวิตไปหนึ่ง
ครับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรวบตัวคนก่อเหตุได้
แต่คนก่อเหตุอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าเครื่องปืนแล้วกระสุนมันลั่น
อืมเขาอ้างแบบนี้ค่ะครับนายอาทิตย์ที่อินอายุสามสิบสาม
เป็นชาวบ้านตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านถูกจับเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มครึ่ง
เนี่ยค่ะถูกจับที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับตัวในอาทิตย์ก็ถือปืนลูกซองยาวอยู่ในมือ
ที่ต้องสั่งให้วางอาวุธนะคะ สุดท้ายยอม ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
พี่สาวเข้าไปกอด ร้องไห้ ส่วนแม่ เป็นลม
ล้มลงไปนอนเลยโอ้โหนี่ฮะนี่ค่ะแม่เป็นลม
พี่สาวก็ร้อง ประเด็นคือแบบนี้ค่ะนายอาทิตย์เนี่ยนะคะ
โดนจับเพราะว่าไปก่อเหตุยิงนายประเสริฐ
อายุสี่สิบสองปีจนเสียชีวิตครับและนายกาศีอายุหกสิบสองปีบาดเจ็บสาหัส
คือไปยิงเขาที่ร้านขายของชำสุดซอยโค้งป่าสุสานในหมู่บ้านศพขุ่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดกันยายนนะคะคือหลังก่อเหตุนายอาทิตย์หนี
คือหนีไปสามวันเต็มเมื่อคืนสภาพคืออิดโรยมากตอนที่ถูกจับนะคะ
จับได้พร้อมปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์และกระสุนปืนขนาดเบอร์สิบสองหนึ่งนัด
และนายอาทิตย์ตกเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาบ้า สี่พัน เมตรคุณผู้ชม หนีคดีอยู่
หนีคดีครอบครองยาบ้าสี่พันเมตรอยู่แล้วก็ไปยิงเขาตายเขาเจ็บเนี่ยค่ะ
ตอนเกิดเหตุเจ็ดกันยายนนะคะนายอาทิตย์บอกว่านายอาทิตย์ก็อยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับร้านขายของชำที่เกิดเหตุ ครับ
เขาอ้างว่าสาเหตุที่ยิงนายประเสริฐเนี่ยนะตอนแรกเนี่ย
คิดว่านายอาทิตย์คงจะสงสัยว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นคนแจ้งเบาะแสเรื่องของยาเสพติด
เปล่าผมไม่ได้ตั้งใจยิงเขา
บังเอิญปืนมันหล่นเครื่องปืน
กระสุนมันเลยลั่นไปโดนเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
ผม
บ่ได้ยิงครับ ถ้ายิงนี่ก็ต้องขึ้นนกแล้วก็จำบาเล้งใกล้นะครับ

แค่นะครับนี่คือความเป็นจริงแต่ถ้าจะเอาแบบบอกเป็นหญิงก็ได้
ผมกำเล็งยิงก็ได้ไปแล้วแต่มูมูบ่มู
ใช่ใช่มันมันมันอยู่ที่พยานหลักฐานเนาะมัน
แต่ถ้าจะเอาตามความจริงก็คือว่าเหมือนที่ผมว่านะครับ ผมอมใกล้ไปแล้วเฮากำ
ให้ข้อมูลเพิ่มในลักษณะที่ว่าตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเมียถูกจับไปก่อนหน้านี้ในคดียาเสพติด

แต่ตอนลั่นไกลเนี่ยกระสุนมันไม่ลั่น
เครื่องปืนทิ้งปืนมันหล่นลงไป
แต่ก็ตำรวจบอกว่าฟังแล้วมันก็แปลกนะคะ

กระสุนเนี่ยไปไกลข้ามฝั่งถนนเนี่ย
ถูกคนในร้านขายของชำที่อยู่คนละฝั่งกับจุดที่ตัวเองอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือคำรับสารภาพมันแปลกนะ
เดี๋ยวจะต้องมีการพิสูจน์วิถีกระสุนอย่างละเอียดเพิ่มเติม

ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งคำถามที่ตำรวจต้องถามว่า
ถ้าเกิดแค่เครื่องปืนแล้วกระสุนมันลั่นมันไม่ได้ตั้งใจจริงอะนะ

ไปสามวันเต็มหนีทำไม
ในอาทิตย์อ้างว่าตกใจก็เลยหนีก่อน
ตอนเกิดเหตุนะคะคือนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาแค่เข้าไปที่ร้านขายของชำเพื่อไปเอาเมล็ดก่อไปขาย

แต่กลายเป็นถูกยิงเข้ากลางหลังเสียชีวิตคือถูกยิงแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะค่ะ
ส่วนในกาศีคนเจ็บเนี่ยถูกยิงที่ศีรษะและแผ่นหลังนะคะ
อาการหนักนะคะยังรักษาตัวอยู่อะค่ะ
และนายกาศีคนนี้ที่บาดเจ็บอะค่ะ
เขาก็มีอาชีพรับจ้างจัดงานศพ
ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้ด้วยซ้ำ
ตอนถูกยิงแค่เดินเข้าไปในร้านขายของชำเพื่อที่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว

และไม่ได้รู้จักกับนายอาทิตย์ผู้ก่อเหตุเลยค่ะ
โอ้โหวันนี้ครอบครัวก็ได้ทำพิธีชาปนกิจศพ
นายประเสริฐผู้เสียชีวิตน่ะนะคะที่วัดในหมู่บ้าน
ลูกสาวเนี่ยเรียกร้องเลยว่าโอ้โหคนก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
ยิงคนที่เขาไม่รู้จักไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย

ลงโทษแบบสูงสุดเลยได้ไหม
ตอนนี้คือในครอบครัวก็เหลือ
ขาดเสาหลักไปนะครับเนาะแล้วก็เหลือ
เป็นแม่ยิงหมดทั้งสามคนนะครับ
ทีนี้นะคะนายอาทิตย์ก็ต้องถูกจับในคดีเก่า
ที่หลบหนีอยู่ก็คือคดีครอบครองยาเสพติด
คดีเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ส่วนคดีนี้ยิงนายประเสริฐจนเสียชีวิต

ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มต่อนะคะ
ยังไปบอกตำรวจอีกบอกถ้าเอาความจริงก็คือผมทำปืนหล่น
ใช่แต่ถ้าจะแจ้งว่าผมยิงคนตายก็ได้นะ
โอ้โหนี่ฮะก็ยังให้การงงงอยู่ตำรวจบอกเดี๋ยวไปตรวจวิถีกระสุนก่อนนะคะ
ว่าที่อ้างไปมันจริงหรือเปล่า